ขยิบจากฉะเชิงเซาพาไปเพชรชบูรณ์ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเห็นอะไรนะตัวสูง
สูงกว่าต้นไม้แล้วเห็นเป็นดวงไฟแดงเหมือนกับดวงตา

คุณผู้ชมเขยิบเข้ามาใกล้ค่ะ
ช่วยกันมองช่วยกันจ้องค่ะ เห็นไหมผีเปรตมาหาน้องภูมิเลย มองเลย พี่ภูมิเห็นเปรตไหม เนี่ย คลิปมันไม่ค่อยเท่าไหร่
พอเห็นภาพนิ่ง ก็ใช่ไง พอเห็นภาพนิ่งมันยิ่งดูน่ากลัวเพราะว่าคลิปเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดตาแดงๆนั่นน่ะนะ เนี่ยคุณผู้ชม คลิปนี้ภาพนิ่งนี้เนี่ยนะคะ

ว่าที่หมู่สิบตำบลเสดียงอำเภอเมืองของเพชรบูรณ์เนี่ยมี
คนถ่ายภาพถ่ายคลิปติดผีเปรตสูงกว่าต้นไม้อะแล้วแดงที่คุณเห็นนั่นน่ะเป็นดวงตาหรือเปล่า

นักข่าวของเราไปที่หน้าวัดสนามบินจุดที่ถ่ายติดภาพตรงนี้ค่ะครับ
คุณอาริยาทายไม่ใช่ดิฉัน
คุณอาริยาคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปแล้วบอกว่า
จริงพวกเรานี่นี่คือคุณอาริยา
พวกเราเนี่ยนะแล้วก็ครอบครัวไม่เชื่อเลยเรื่องผีสาง
แต่คืนนั้นคืนที่ถ่ายอีกสองวันจะถึงวันพระนะ
คือวันที่สิบสี่สิงหา เกือบเกือบเที่ยงคืนละ ครับ
จะนอนอยู่แล้วลูกสามขวบไม่ยอมนอน
แม่ก็เลยแกล้งหลอกไงบอกว่านี่เดี๋ยวถ้าเกิดไม่นอนนะ

แล้วลูกอะแม่ผีเปรตมาโน่นแล้ว

เด็กสามขวบบอกแบบนั้นแม่ก็มองลอดออกไปหน้าต่าง
เห็นเป็นเหมือนกับดวงตา
ดวงตาสีแดงแบบนี้รีบควานหามือถือ

แต่พอหันมาดูอีกทีนึงนะหันมาดูลูกนะ
หันกลับไปมองเอ้าตาแดงนั้นหายไปไหนแล้วอะ
ตอนเช้ารีบเอาไปให้เพื่อนบ้านดูเลยค่ะ
แล้ว คน ชาวบ้านอะ ผีเปรตแน่ๆผีเปรตแน่ๆลองฟังเธอดูค่ะ อ๋อแล้ว ทำไมคิด คิดไงถึงออกมาถ่าย
มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เออว่ะมันเหมือนว่ะก็เลยไป ถ่ายรูปเล่นๆนะคะหนูไม่เชื่อเรื่องผีอะค่ะไม่ค่อย ก็เลยออกมาดู อ๋อเราไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว แม่แม่ คือถ้าเกิดแม่ขึ้นต้นประโยคมาว่า
ลูกหนูชอบผีแม่จะมาขู่ว่าถ้ายังไม่นอน

มีเสียงเด็กตะโกนแอ้ขึ้นมานั่น

ไม่รู้ไงว่าเออทำไมเด็กเขามีอาการอย่างนั้น
แต่โอเคแม่เขาไม่เชื่อเรื่องผีนะ

คุยนะไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
อย่างไปคุยกับผู้เท่าผู้แก่เนอะ
คุณยายคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

เป็นป่าช้าเก่าถ้าย้อนไป

ตอนนั้นกำลังจะเข้านอนมองไปทางหน้าต่างทางหน้าวัดสนามบินวัดประจำหมู่บ้านเห็นเป็นเงาเปรตค่อยๆสูงขึ้นค่อยๆสูงขึ้นพอละสายตา

ลองฟังพระท่านหน่อยค่ะ มันก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยเอาก็มันก็เป็นรูปร่างอะ
พอหลวงพี่เห็นแล้วหลวงพี่ฟันทงเลยใช่ไหมว่า

เห็นมันเป็นรูปร่างเป็นเงา

อยู่ตรงทางลงสระนี่แหละ
คือไม่ใช่เงาต้นไม้ไม่ใช่เงาอะไรใช่ไหม
โยมต้นไม้มันก็มีแค่
แต่ได้ยินเสียงเสียงนี่รู้เลยใช่ไหมคะ

นี่ไง เสียงแบบแหลมๆแบบ นี้เหรอ เออ หือ เห รอ
พระท่านยังบอกเลยว่าไม่ใช่ต้นไม้แน่นอน

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคอมเมนต์หาว่าแบบโอ๊ยอะไรงมงายนะ

มันต้องเล่าทั้งสองมุมมุมความเชื่อก็เล่า

ถามอาจารย์ออสแง่มุมวิทยาศาสตร์หน่อยค่ะ
อาจารย์ออสถ่ายมาแบบนี้เห็นตาแดงนี่ผีเปรต

แต่พอเอาภาพที่บอกว่าถ่ายแล้วติดเป็นผีเปรต
มาเปรียบเทียบกับภาพที่ถ่ายตอนกลางวันจุดเดียวกัน
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามียอดไม้
จุดที่เห็นดวงไฟสีแดงมันเป็นไปได้หรือเปล่า
อาจจะมีแสงจากอาคารด้านหลังส่องไปที่ยอดไม้หรือเปล่า
ฟังอาจารย์ออสอธิบายในแง่มุมวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่ง จินตนาการว่าเป็นเปรตเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นดวงตาสองดวงนะที่คล้ายๆคล้ายๆกับเป็นดวงตานะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าอาการ pareidolia เป็นอาการคิดไปเองเหมือนศิลปินที่วาดภาพ abstract แล้วก็ให้
ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเองว่ารูปนั้นมันคืออะไร อันนี้ก็เช่นกันครับ ไฟกระพริบสองดวงที่อยู่บนยอดต้นไม้อาจเกิดจากการสะท้อนแสง
จากแสงด้านขวาไปกระทบอะไรบางอย่างที่มันวาว
แล้วเกิดเป็นคล้ายกับดวงตาสองดวง
ที่ สภาพแสงน้อยก็จะทำให้เห็นภาพเป็นลักษณะอย่างนั้น
นี่อาจารย์ออสอธิบายนะ นอกจากพวกภาพนำมาทำ abstract
แล้วเราจินตนาการเหมือนกับเวลาคุณมองบนท้องฟ้า
เคยสังเกตไหมเอ๊ะมองท้องฟ้าแล้วท้องฟ้ามันเหมือนรูปร่างอะไรนะ

อาจจะเป็นพวกนกหรือเปล่าที่มันไปเกาะบนต้น
ไม้สูงนกฮูกอย่างนี้มันก็จะตาโต

แต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปข่าวดังเรื่องเปรตที่อยู่ในเมืองไทย
ไทยรัฐก็ทำข่าวด้วยดังนั้นเอาลองดูดีๆแล้วกันเนี่ย
นกฮูกหรือเปล่าคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาเห็นไหม ตาแดง ค่ะ เห็นบาง
คนก็บอกเนี่ยเอ๊ะมีโดรนหรือเปล่าหรือมีใครเอาอะไรไปมีไฟติดอยู่ตรงนั้น อะไร ใดๆหรือเปล่าแสงสะท้อนไหมอะไรหลาย อย่างเออหรือ เปล่า คุณผู้ชม บอกไม่ใช่เปรตหรอกกระสือออกไปใหญ่อีกไม่ใช่นะครับ เป็นเรื่องความเชื่อความเชื่อก็แล้วกันแต่อย่างที่บอกว่า จินตนาการเนี่ยสำคัญจริงๆค่ะ